มามาทั้งพี่คุณผู้ชมค่ะคุณแอนอรดีรออยู่นะคะ
นี่ลูกทุ่งสาวของเรานะคะลำเพลินลำเต้ย
ม้วนเลยนะคะคนนี้จะบอกว่าช่วงนี้โควิดอะ
วงเขาทำการแสดงไม่ได้ใช่ไหมพี่แจ๊ค

แต่คนนี้เขาฝ่าฟันวิกฤตนะโดยการไลฟ์กลุ่มปิดไปเลยจ้ะคุณผู้ชม
บอกเลยนะคะว่าเจ้าของฉายาหมอลำเน็ตไอดอลคนนี้นะนาทีนี้ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริง
ที่บอกว่าปังเนี่ยนะสถานการณ์โควิดเนี่ยคนอื่นเงียบกริ๊บเลยจ้ะ
แต่ว่างานเนี่ยน้องคนนี้น้องแอนเนี่ยมีทุกวันเลย
แน่นตลอดคือนอกจากโชว์ในกลุ่มปิดในต้นสังกัดแล้วนะ
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยนะก็ยังไปร่วมโชว์กับหมอลำวงดังมาแล้วทั้งนั้นเลย
ทั้งระเบียบวาทศิลป์งี้ศิลปินภูไทยงี้แล้วก็มีก็ไปร่วมกับศิลปินอื่นอีกเพียบเลยคุณผู้ชม
น้องแอนเนี่ยบอกว่าการหมุนเวียนไปร่วมโชว์กับคณะอื่นนะก็เพื่อช่วยเหลือพี่น้องหมอลำด้วยกันนั่นแหละ
ให้มีอาชีพให้มีรายได้เลี้ยงตัวเอง
ซึ่งตัวน้องแอนเองเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้
เพียงแค่แบบเปลี่ยนจากเวทีจริงมาอยู่ในออนไลน์เฉย
ซึ่งแฟนคลับนะคะก็ยังให้การต้อนรับแบบอบอุ่นอบอุ่น
มาลัยน้ำใจพี่แจ๊คแน่นเวอร์ หนูหนูก็มีความรู้สึกว่า

งานทำแล้วก็อีกอย่างคือ อ่า หลายๆคน ก็ยังมองเห็นแล้วก็ยังให้โอกาสหนูอยู่อะไรเงี้ยค่ะต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ อ่า แฟนเพลงที่ช่วย ช่วยกันแบบพยุงกันอยู่ตอนนี้ใช่แล้วก็คือแบบ ใช่ น่าจะเยอะกว่านั้นอยู่แล้วแหละ

ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์เองหรือว่าไปรับเชิญตามวงต่างๆ ก็จะ

จริงเขาดังมาก สวยแบบสวยจนมีคนชวนไปเล่นละคร

มีคนติดต่อน้องมา สองถึงสาม เรื่องแล้วคุณผู้ชม

ยินดีมากๆ ในนามแฟนเก่า รู้ข่าวก็ดีใจแล้ว พูดสักคำดื่มน้ำสักแก้ว ทักทายแล้วจะลาไป โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะนี่เสียงเพราะเสียงดีจริงๆ
ฉันติดตามเขาตลอดเวลาเขาเล่นแบบหมอลำซิ่งน่ะ
มันคึกคักจริงๆ แล้วน้องเป็นคนแบบน้ำเสียงหวานแล้วหน้าเขาสวยคุณผู้ชม เวลาเวลาดูแล้วมันเพลินนะคะ นี่รอถ้าได้เล่นละครเดี๋ยวรอไปสัมภาษณ์เลย น้อง ออนอรดีนะคะแอนอรดีเลิศจริงๆ อืม ค่ะ คุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่านะคะกับช่วงจอแจ๊ริมจอของเรา สนุก ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เออ นะ ก็ฝากฝากติดตามด้วยแล้วกัน นะ อืม